ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าของฉายา
ถ้าไม่นุ่งสั้นอย่าเรียกหนูว่าใบเตย
ฉายาเลยนะลูกทุ่งนุ่งสั้นน้องใบเตยอาสยาม
โอ้โหตอนนี้เนี่ยอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีไปเมื่อวานนี้ ค่ะ
แล้วใครที่หวังว่าปาร์ตี้วันเกิดของเธอเนี่ย
เผ็ดแซ่บซีดเนี่ยโนนะจ๊ะ
จะต้องมาแบบเป็นสายหนักแต่งตัวโนโน
เพราะว่าปีนี้นักร้องสาวขอฉลองแบบ

โดยชวนเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ
ไม่ว่าจะเป็นสาวเซ็กซี่ไซมินิกิฟซี่วันนิดา

รวมไปถึงลุคน้องชายแท้ของสาวใบเตยนะจ๊ะ
ดินเนอร์อาหารฝรั่งเศสสุดหรู
ส่วนหวานใจอย่างดีเจแมนหลายคนเนี่ยโอ๊ยคิดว่าทำไมไม่มา
จริงแล้วเนี่ยดีเจแมนเขาพาสาวใบเตยไปทำบุญตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ
พร้อมกับส่งคำโวยพรออกสื่อ

ขอให้เจอแต่สิ่งดีงามในชีวิต
ว่าแต่สิ่งดีงามในชีวิตของใบเตยที่ดีเจแมนพูดถึงเนี่ย
เหมารวมตัวเองเข้าไปด้วยหรือเปล่านะจ๊ะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแฮปปี้เบิร์ตเดย์ย้อนหลังนะคะ
ขอให้ใบเตยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันด้วยนะคะ
เผลอแป๊บเดียวอายุยี่สิบเก้าปีหน้าเนี่ยสามสิบแล้วนะจ๊ะใบเตย
ก็สามสิบยังแจ๋วนะคะเราก็รอดูผลงานของเธอต่อไปแล้วกันเนาะ
น่าจะโตขึ้นนะคะน่าจะพัฒนาขึ้นค่ะ